เย้

ไปไปไป ท่านจะได้พับกบ

คู่กัดสะบัดข่าว

พี่ฝนแหมช่วงนี้ปลดล็อกคลายล็อก
พี่ก็เริ่มจะขึ้นเวทงเวทีอารมณ์นี่ดีใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะขึ้นเวทีจนเสียงแหบเสียงแห้งหมดเลย

พบกับไม่ไม่ไม่ต้องแขกผู้มีเกือก
มุกเยอะแบบนี้นี่น่ารักสวยตลกดีด้วย

เรื่องราวข่าวสารของเรามีให้ได้ติดตามกันด้วยในวันนี้

มีเรื่องอะไรบ้างนั้นผมว่าอย่ารอช้า
ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด

คุณผู้ชมนี่ฮะชุนละมุนเลย
เขาบอกว่าคนขับรถเก๋งไม่ทนแล้ว
เนี่ยฮะลงไปซัดกันนัวกลางถนน
นี่เลยค่ะตำรวจหิ้วตัวหนุ่มคลั่งยาค่ะ
หลังได้รับแจ้งว่ากำลังจะเผาบ้าน
งานนี้ดราม่าท้ายข่าวต้องติดตามค่ะ
เพราะอีกไม่กี่วินาทีจะเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด
ใน คู่กัดสะบัดข่าว
มาเลยมามาเจอกับพี่ฝนหน่อย
แยะ ใช่แล้วเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังด้วย
เอ้าแต่จะร้องเพลงแล้วอ่านข่าวไปด้วยข่าวไหนต้องติดตามนะ
ชื่อจริงนะใช่ค่ะผู้ชายคนนี้ครับเขามาบอกเล่าให้เราฟังว่าเขาเจอผีแบบ
เต็มเต็มกลางวันแสกครับ โอ้ ไปฟังผู้ชายคนนี้เขาเล่า
คนนี้คือนายคมสรรกัญญาอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นพนักงานส่งพัสดุบริษัทเอกชน
เขา เล่าว่า เมื่อช่วงบ่ายของวันพระราชสบดีที่ผ่านมา
เขานำพัสดุไปส่งที่บ้านของลูกค้าตามปกติ เสียงหมาหอนมาแล้ว อืม
แต่อย่างนี้อย่างนี้ตอนไปตอนกลางวันแล้วยังไงรู้ไหมพอไปส่งของที่บ้านเนี่ย
เขามองเข้าไปนะตามกราฟิกอินโฟที่เราทำไว้ให้เขามองเข้าไปในบ้าน
แล้วเขาเห็นยายคนหนึ่งเดินอยู่เขาบีบแตรที่รถมอเตอร์ไซค์เขา
แปน แปนสองครั้ง ถ้าเป็นคนปกติต้องได้ยิน แต่เขามองเข้าไป ค่ะ ค่ะ อ่า
ยายคนนั้นไม่หือไม่อือแล้วไม่เดินออกมาด้วยพี่ฝน
อ่าแต่ว่าเห็นเห็นตัว ค่ะ แต่เห็นอยู่ ทีนี้เขาลงจากรถ
แล้วไปยืนรอที่หน้าบ้านเลยทีนี้แล้วตะโกนเรียก
ยายยายยายมาส่งของมาส่งพัสดุออกมารับหน่อยจ้า
ยายก็ไม่หือไม่อือเงียบอีกเขาเลยตัดสินใจโทรเลยนี่นี่เห็นไหม
โทรไปหาหลานของยายที่สั่งของเนี่ยคุณคุณผมมาถึงหน้าบ้านแล้วนะ
ยายที่อยู่ที่บ้านทำไมไม่ออกมารับของปลายสายว่าไงรู้ไหมอ่า
ปลายสายเขาบอกว่า ปลายสายบอกว่าอุ้ยคุณยายอยู่ที่วัดค่ะ
แล้วที่สำคัญยายเสียชีวิตแล้ว โอ้โหพนักงานส่งของขนขนลุกสู้เลย
แต่เขาทำใจดีสู้เสือนะขอบุกไปพิสูจน์ว่าจริงหรือเปล่า
ขับต่อไปที่วัดหนองตะแบกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
พอไปถึงที่วัดคุณเอ๋ยเข่าสุดเพราะเจอกับการจัดงานศพของยายจริง
ขนลุกเลย
เอาไปลองฟังเสียงเขาเล่าถึงเหตุการณ์หน่อยครับ
ตอนที่คนสั่งของที่พี่โทรไปหาเขาบอกว่ายายเสียแล้วอยู่ที่วัดเนี่ย

ก็คือมันก็ยังไม่เชื่อพี่เพราะว่าผมเห็นเหมือนมีคนอยู่ในบ้าน
แล้วทีนี้อ่าผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปส่งของในวัดให้ ใช่ โอ้ยผม พี่ก็เลยตามไปที่วัด อืม พอ
เห็นไหมคนเล่าเองก็ยังขนลุกเลยอะ ใช่ค่ะ

หลานสาวเล่าว่าปกตินายคมสรรคนนี้คนที่มาส่งของเนี่ยค่ะ
จะมาส่งพัสดุที่บ้านเป็นประจำ
ก็จะมีคุณยายเนี่ยคอยมารับพัสดุซึ่ง
เคยคุยกันเคยเจอกัน สนิทกันเลย เคยเจอกัน

ครับผมไปลองฟังหลานเขาเล่าหน่อยฮะ
โทษนะครับยายเขาเสียเพราะอะไรครับ
ยายเขาน่าจะโดนผีอำอะค่ะเพราะว่าหนูตื่นมา
ก็เหมือนยายไม่อยู่แล้วแบบไม่ทันแล้วอะค่ะ
แต่ปกติแบบจะเรียกทันเพราะว่าแบบยังไม่ได้หลับ

เราก็จะคอยเรียกให้ยายมีสติใช่ไหมครับ
แต่ว่าวันวันที่ยายเสียเนี่ยก็คือ

พอเราตื่นขึ้นมาก็ปรากฏว่ายายไม่หายใจแล้ว
ยายเขาเราก็ไม่ได้ยินนะคะว่าเขาแบบ
โดนผีอำแบบฮึมพำหรือเปล่าเพราะว่าเราหลับ
แต่ว่าเราตื่นมาก็คือแบบไม่ทันแล้ว
นี่คือสิ่งที่หลานสาวเล่าในช่วงที่คุณยายเสียชีวิตนะครับ
แล้วเสียงอะไรอะแขวกแขวกอยู่ข้าง
พี่พี่ฝน โอ้โหพี่พี่ เก็บทุกรายละเอียดจริงๆนะ ใช่ไหมอะ
แต่ข่าวนี้มันหลอนจริงคือคนไม่เจอกับตัวไม่รู้จริง
บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเห็นลางใช่จริงหรือเปล่า
แต่คนที่เขาเห็นเขาคิดจริงแล้วเขาเชื่อว่าเห็นเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เอาจริงพนักงานส่งพัสดุคนนี้เคยเจอกับคุณยายแล้ว
แล้วเหมือนกับว่าเคยพูดคุยกันเหมือนสนิทชิดเชื้อเพราะเคยมาส่งของที่นี่บ่อย
แล้วพอมาวันหนึ่งวันที่ยายแกไปแล้ว
แต่พนักงานคนนี้มาส่งของที่หน้าบ้านแล้วยังเห็นยายอยู่อะ
แล้วเรียกยังไงก็ไม่ไม่มารับของเรียกยังไงก็
เพลงดีกว่า เปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนอารมณ์
ถ้าเรารู้ทันเขาเนี่ยแก้เผ็ดเขาได้เนี่ยนะ

ว่าเขาชื่ออะไร

ค่ะ ถ้าคุณยายยังไม่มีเลขหมายเรียกตรงนั้นนะรบกวนคุณยายนะคะแจ้งชื่อนามสกุลนะคะเดี๋ยวดิฉันจะทำการตรวจสอบข้อมูลให้ค่ะ เตรียมกระดาษ
หอมออย นามสกุลเอานามสกุลใหม่หรือนามสกุล
เก่า ชื่อมอย หอมออย นามสกุลรุงรัง คุณยายชื่ออะไรนะคะ
จดทันไหมหนู หอมออย ม คุณเลยนะคะ
สกุลรุงรังจ้า คุณบอยลุงลังถูกไหมคะ ใช่จ้าหนู
โอ้ยคุณชนะ ชื่อมอยทำไมต้องสะกดด้วยหอนำหน้าด้วย
ก็นั่นน่ะสิถ้ามันมีหอหีบนำหน้า
มันจะเป็นอีกอันนึงนะ อันนั้นจะยุ่งเลยครับ
อันนั้น เอาเขา ตาม นามสกุล เขาไง รุงรัง ยาย ชื่อ มอย หอมอ อย นามส ก็ ยิ่งถ้าลุงลังยิ่งยุ่งใหญ่เลยครับ
นี่นี่คือวิธีแก้เผ็ดนะของคุณโบ๊ทนี่เขาดัดเสียงเป็นคุณยายมอย
ว่าสบายใจเฉิบเลยนะ เนี่ยเขาโทรเข้ามาแบบเขาอยากอยากใจเย็นเลย ครับ
นำคลิปนี้ลงติ๊กต๊อกนะคะ
งานนี้แบบว่าโอ้ทุกคนพากันขำกลิ้งเลยแล้ว
คุณโบ๊ทบอกว่านี่เบอร์นี้โทรเข้ามาตั้งแต่เช้าแล้ว
พอกดรับแล้วเนี่ยก็เป็นข้อความอัตโนมัติ
บอกว่ามาจากสารอาญา

เนี่ยให้กดหนึ่งติดต่อเจ้าหน้าที่ ครับ
จึงคิดว่าอ๋อเป็นแก๊งคอร์เซนเตอร์แน่นอน

แล้วก็ดัดเสียงเป็นคุณยายหอมอยมอยนี่แหละนะ
คือสะกดแบบกวนใส่คอร์เซนเตอร์
ตามที่พูดเลยนี่ยายชื่อหมอยนะ
มอม้านะอ่านเป็นมอม้านะ มอยมอม้านะ
แล้วนามสกุลอะไรครับ
ก็เป็นวิธีการแก้เคล็ดแก้เผ็ดแบบ นะสุดยอดจริง
แล้วสุดท้ายคอร์เซ็นเตอร์ก็คือถอดใจไปเอง
ถอดใจไปเอง สู้ ชีวิตไม่ไหวแล้วนะคะ วางสายไป เลย

ใช่คุณยายหอมอ

อย่างเช่นเรื่องของการแจ้งข้อหา
เรื่องของหมายเลขโทรศัพท์จะโดนระงับ
เรื่องของ ส่งพัสดุระวังให้ดีและจะให้กดไอ้หมายเลขพวกนี้เพื่อคุยกับเจ้าพนักงาน ส่งพัสดุ
วางสายวางเลยครับมาเรื่องเหตุระทึกกลางกรุงนะครับตรงแถวแยกสารแดงใกล้ๆกับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
มีชายคนหนึ่งท่าทางแปลกแบบนี้ครับ

คะ โอ้โห
โหนึกว่านักกีฬาคว่างจักร
นะคะ นี่มันนักกีฬาคว่างแก้ว

ดูท่าทางเขาไปหยิบขวดมาแล้วหมุนก่อนหนึ่งที
อยากปะทะอยากมีเรื่อง
ไปยืนท่าทางอย่างเงี้ยแล้วตรงนั้นน่ะคนเยอะ ตรง่ แยกนั้นน่ะ ใช ค่ะ
โอ้โหการจราจรก็ติดขัดด้วยนะ คนที่เขาถ่ายคลิปเอาอันนี้ไว้เนี่ย ค่ะ
ถ่ายผู้ชายคนนี้ไว้เนี่ยเพราะเขาเห็นแล้วว่าท่าทางไม่ดี
แล้วเขาระหว่างที่ถ่ายเขาแจ้งตำรวจไปด้วยค่ะคุณตำรวจก็มาอย่างไวฮะ
ต้องชื่นชมคุณตำรวจนะมาจัดการล็อกตัวผู้ชายคนนี้
เอาไปควบคุมตัวที่สนปทุมวันอะตำรวจก็ถามเอ๊ะ
เป็นยังไงมายังไงผู้ชายคนนี้เราได้ข้อมูลมาเบื้องต้น ค่ะ
ผู้ชายคนก่อเหตุเนี่ยอายุยี่สิบสี่ปีได้ได้ไม้มาจากกองไม้แถวบริเวณตรงนั้น
ส่วนขวดเห็นบอกว่าน่าจะเตรียมมาเองแล้วก็มายืนริมถนน
แล้วพอถูกควบคุมตัวไปที่โรงพักตำรวจทำการตรวจปัสสาวะก่อนเลย
อะไม่พบสารเสพติดค่ะแล้วก็ตรวจ เอ ที เค ด้วยอะ
สรุปไม่เป็นโควิดด้วย แล้วถามซิว่าทำไมไปทำอย่างนั้นไปคว่างปลาขวด อืม
ไปทำตัวก่อความวุ่นวายเพื่ออะไร คาดการณ์ว่าเพราะความเครียด ค่ะ
เห็นเขาบอกว่าเขาเพิ่งตกงาน ไม่รู้ชีวิตจะไปต่อยังไง ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าอยากจะกลับบ้านที่เชียงใหม่ เบื้องต้นตำรวจเตือนสติปลอบใจ ค่ะ
แต่ในเมื่อทำผิดจับขังเอาไว้ก่อนหนึ่งคืน อ่าก็ต้องรับโทษนิดนึง
สงบสติอารมณ์แล้วผมชื่นชมตำรวจอย่างหนึ่งค่ะตำรวจเขาเอาเงินของโรงพักเนี่ย
ไปซื้อตัวเดินทางให้ขึ้นรถทัวร์ไปที่เชียงใหม่ตามที่ชายคนนั้นต้องการ
ส่งกลับบ้านไปเลย โอ้น่ารักมากขอบคุณคุณตำรวจนะคะ บางทีก็ต้องมีวิธีอย่างเงี้ย
ทั้งแบบไม้อ่อนไม้แข็ง ใช่ค่ะอะก็อย่างน้อยเราก็มีผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อยู่เคียงข้างเรานะคะ
เอาละค่ะไปดูสอทอกลางนะคะทะเลาะวิวาทกับพนักงานขับรถโอ้โหมีตบหัวมีทำร้ายร่างกายด้วย
มีคนอัดคลิปไว้ได้ทันด้วยค่ะไปดูภาพกันค่ะ
ก็ผมไม่ได้เป็นอะไรผมจะต้องตายด้วยยังไง อย่า อย่า ลงไปที่ถ่ายไว้พี่ถ่ายไว้ที่ถ่าย ลงมานี่ ถ่ายไว้ไม่เอาไม่เอาขอพอกลางเนี่ยนัดถ่ายไว้ กลางกลางผมเหนื่อย นัดเอานัดเอานัด เอาเลยนัดเอาเอา ไป ไปโรงพัก เนี่ยค่ะ

โพสต์คลิปขณะที่ชายรูปร่างใหญ่เนี่ยสวมเสื้อสีขาวนะกำลังมีปากเสียงกับคู่กรณี
ซึ่งเป็นผู้ชายที่ใส่เสื้อสีดำที่เห็นนะตัวเล็กกว่านะในคลิปเนี่ยไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรแหละ
แต่ผู้ชายเสื้อสีดำพูดขึ้นมาว่า เป็นสอทอสอทอคืออะไรคะคุณช ว่า

เป็นสอทอทำไมถึงมีพฤติกรรมกลางแบบนี้ อ่าทำให้ชายเสื้อสีขาวเนี่ยไม่พอใจแบบตบหัวคู่กรณี ไปอย่างแรงเลย อืม อุ๊ยอ้าว
ทีมข่าวก็ได้เข้าไปพูดคุยกับชายที่เสื้อดำเนี่ยอยู่ในคลิปเนี่ย

ชื่อก๊อฟเป็นพนักงานขับรถนะคะของเทศบาลแห่งหนึ่งในอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ ครับ
วันเกิดเหตุนี่วันเกิดฝนเลยยี่สิบเก้ามิถุนา
ที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งสอทอคนนี้ที่ใส่เสื้อสีขาว

เดินเข้ามาถามว่าทำไมถึงไปตามเพื่อนจัง

เขาก็ตอบว่าเอาผมจะไปไหนมันก็สิทธิ์ของผมทำไมผมจะไปไหนไม่ได้
เขาคงมองว่าไปพูดกวนเขากลับ
ใช่ค่ะ แค่นั้น แหละหลังจากนั้นล่ะค่ะสอทอก็คือคิดว่าเขา ก็เลย โมโห
เถียงไม่พอใจค่ะก็เลยตบศีรษะเข้าไปหนึ่งครั้งดังเพี้ยเลยนะคะแถมมีคำพูดที่ไม่ดีตามมาอีก

ใช่นายกอล์ฟก็ได้นำคลิปไปแจ้งความที่สภชนแดนไว้แล้วนะคะ
แล้วก็ฝ่ายบริหารก็แจ้งมาว่าจะขอเรียกทั้งสองฝ่ายเนี่ยเข้าไปเจรจาอีก ครั้งหนึ่งนะอืม
ก็เข้าใจได้นะมันอาจจะโตเถียงอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานหรือเปล่า

แต่เรื่องของเรื่องมันมีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้น

เรื่องนี้ครับคุณผู้ชมฮะเรื่องของการขับรถบนท้องถนนอยากจะให้ใจเย็นกันจริง
เพราะมันมีมากมายหลายเคสที่สุดท้ายจบลงไม่สวยหรอกครับ
อย่างเคสนี้คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยเรื่องของความหัวร้อนบนท้องถนนครับ ค่ะ

ใจเย็นพี่ โอ้ยใจเย็นพี่
เจ้าค่ะ โอ้ ตายแล้วตาย แล้ว โอ้โหแล้วโอ้ โหต่อย แล้ว

ไปแหละแต่ไม่ว่าจะทะเลาะกันเรื่องอะไรทำร้ายร่างกายเป็นสิ่งที่ผิดอยู่แล้วและเราไม่สนับสนุนนะครับ
ผู้ชายเสื้อขาวคนนี้เป็นเจ้าของรถเก๋งนั่นแหละ เปิดฉากรัวเลย รัวหมัดใส่คุณลุงที่ขับรถบรรทุกเรียกว่าใส่กันแบบไม่หยุดเลย คนที่ขับรถบรรทุกเขาก็อยู่บนรถเขาก็ไม่กล้าลงมาหรอกแต่ด้วยความที่ว่าภาพนี้ถูกพลเมืองดีที่ขับรถมาแถวอ่า ค่ะ ค่ะ
นั้นเขาถ่ายเอาไว้แล้วพยายามช่วยด้วยการตะโกน ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โหแต่ก็ ดูแล้ว ไม่เย็นเลยเนาะ เนี่ยก็คือรุนแรงเลยอะค่ะ ไม่เย็นเลยอะค่ะแล้วอากาศก็ร้อนด้วยนะ เอออะสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เขาเล่าว่าเหตุมันเกิดช่วงบ่ายๆของเมื่อวันก่อนภายในซอยกำแพงเพชรหกซอยห้าแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพในซอยมันเป็นถนนสองเลนแบบสวนกันได้เชื่อว่ามันน่าจะไม่ใหญ่เท่าไหร่มันน่าจะเบียด

พอมันเกิดอุบัติเหตุก็อย่างที่เห็นแหละฮะ
ชาวเน็ตที่เขาดูคลิปนี้ก็แน่นอนฮะ
ก็แตกเป็นสองฝ่ายเรื่องของเรื่องบางฝ่ายก็บอกว่า

ขับไม่ดีเป็นอุบัติเหตุก็ทำให้เจ้าของเขาโมโหหรือเปล่า

อีกฝ่ายก็บอกว่าเฮ้ยโมโหได้โกรธได้แต่ทำร้ายเขาไม่ได้
เพราะรถมันชนปั๊บเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทำก็คือ

มันมีวิธีทางของมันอยู่ในการที่จะชดใช้ค่าเสียหาย

เนี่ยฮะเอามาให้ดูกันแบบนี้เพราะสุดท้ายเนี่ยนะครับ

พออุบัติเหตุมันเกิดขึ้นหรือมีเรื่องกระทบกระทั่งกันบนท้องถนน

จากเรื่องเล็กมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะ

จากเรื่องแค่ชดใช้เรื่องของค่าเสียหาย
มันจะกลายเป็นว่าชดใช้เรื่องของคดีความที่ไปทำร้ายร่างกายกัน

จากที่รถก็ได้รับความเสียหายแล้วนะคะร่างกายก็ได้รับความเสียหายอีก

ต่อนะคะกับเหตุการณ์นี้แบบสงสารเลยหัวอกของคนเป็นแม่

คนเป็นแม่นะคะเมื่อถูกลูกชายขู่บังคับให้ซื้อ
ไปซื้อยาเสพติดมาให้เสพ

เป็นธาตุยานะคะโอ้โหน่าสงสารมาก

โอ้โห นี่นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามทุ่มค่ะ ครับ
เข้าตรวจสอบที่บ้านของนางทองใส อายุห้าสิบสามปี
ชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองบ้านดุงนะคะ
หลังจากเขาได้รับแจ้งจากนายวีรพลรักเสมอวงนะคะ
รองประธานสภาเทศบาลเมืองบ้านดุงเนี่ย
บอกว่ามีเหตุลูกชายข่มขู่จะฆ่าแม่แท้

ใช่ค่ะจนต้องออกไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน

ใส่เสื้อนี่นี่คุณแม่นะคะเสื้อลายเนี่ยค่ะ

นางทองใสนี่เล่าว่าลูกชายชื่อนายแป๊บ

อายุยี่สิบเก้าปีเสพยาบ้าอย่างหนักเลย
บังคับให้แม่เนี่ยไปซื้อยาบ้าให้ห้าเม็ดให้มาเสพ
ถ้าหามาไม่ได้เนี่ยไม่ต้องกลับมานอน บ้านนะ ชื่อเล่น
ถ้ามาถ้า มา ถ้า มานี่จะฆ่าทิ้งเลย

อยู่กับแม่สองคนบ่ อ่าขู่แม่อ้อ คือแม่ก็บอกว่าโอ้แม่ไม่รู้จะหาเงินมาจากไหนลูก โอ้โฮ
เพราะแม่เองก็ป่วยแถมยาบ้านี่แม่ยังไม่เคยเห็นเลย

เอาแต่ทำงานโอ้โหทุกข์ใจมากกลัวจนตัวสั่น
ต้องหนีไปอยู่บ้านญาตินั่นอ่าระหว่างนั้นน่ะตำรวจก็บอกว่า
อ่าเดี๋ยวจะเอานายแป๊บเนี่ยไปรักษาบำบัด นะคะ
ปรากฏว่านายแป๊บก็วิ่งหนีตำรวจ อีก นี่

ไม่ยอมให้จับวิ่งสุดชีวิตเลย
ตำรวจต้องวิ่งไล่ตามกว่าสามร้อยเมตรนะ
สุดท้ายก็จับตัวไว้ได้ค่ะ
ซึ่งพอนางทองสายเห็นตำรวจจับลูกชายอะ

คือใช่ค่ะไปไป สงสารแม่ ไม่ได้แม่

ตีกันอีกเด้ออันนี้เพิ่นเจ้าหน้าที่เพิ่น
ช่วยเหลือคือกันเด้ออย่าผิดกัน บ่ต้องเอามันไปเลย

บันนี้ฮักให้น้ำลูกวะ แม่เสียวจังไหนแม่ว่ามาเลยแม่น่ะ แม่สิว่าไง แม่เสียวจังไหนกับลูกแม่มีสิทธิ์ว่ามาเลยมันเป็นจังไหน เออ โอ้ย ไปถาม แม่ เนี่ย เป็น แม่ เขาก็ถามว่าแม่จะเอาจังได
จะเอายังไง จะเอายังไงจะเอาจังไดแม่ก็ว่าโอ้ยเอาเอาจังไดก็
เอาไปรักษาให้หายก่อนจะมาอยู่ นำกัน โอ้ ยกูออกมา บางเว้นบ่ แต่ใจ หนึ่ง แม่ก็สงสารลู
สารใจจะขาดค่ะแต่ว่าก็ต้องต้องยอมอะค่ะ ต้องไปรักษาไปบำบัด
ษาก่อน ไป บำบัดจนหายแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาอยู่ด้วยกัน
จนแบบจนผายผอมแล้วอะโอ้โหเนี่ยตัวผอมเลยอะไป
ไปรักษาก่อนหายก่อนจะมาอยู่กับแม่เด้อ คุณผู้ชม
อีกหนึ่งเรื่องลูกก็หล่อนเหมือนกันตัวนี้แสบเลย
ไม่ได้นิสัยแสบอย่างเดียวชื่อนายแสบ

แม่ใช้นายแสบเนี่ยที่กำลังเมายาเนี่ย

แล้วที่สำคัญโกรธแม่จะเผาบ้าน
โอ้ย ตำรวจทำผม ตำรวจทำกับผมอย่างนี้ช่วยด้วย ช่วยด้วยตำรวจทำอะไรผมอย่างนี้

งานนี้มีแต่แสบกับแสบอย่างแรก

อย่างที่สอง คอต้องแสบแน่ ค่ะ

อย่างที่สาม ตำรวจแสบแก้วหูค่ะ

แสบครับนายคนนี้ก่อวีรกรรม
สร้างความเดือดร้อนจนญาติพี่น้องทนไม่ไหว

ญาติพี่น้องพ่อแม่เขาเป็นคนพูดเอง

ผมเลยมาบอกให้ได้รู้กัน

เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่แขวงแหมดำ
เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร
เป็นเขตรับผิดชอบของสนท่าข้ามเจ้าหน้าที่ เขาก็มาสิ ค่ะ
นี่แสบนอนนอนร้องไห้อย่างนี้
เรื่องของเรื่องชาวบ้านเขาแจ้งอย่างนี้ครับพี่ฝน
บอกว่านายแสบคุ้มคลั่ง
อารวาสจะทำลายข้าวของ
ก็คือไม่ได้จะหรอกทำลายไปแล้ว ทำลายเลย
แต่ที่ยังไม่ได้ทำคือเผาบ้านเขาขู่จะเผาบ้านตัวเอง
ชุดสายตรวจจึงนำกำลังพร้อมไม้งามลงพื้นที่ตรวจสอบฮะ
พบว่าห้องนอนบนชั้นสามของบ้าน
นี่นายแสบนี่เห็นไหมอยู่ข้างบนเนี่ยนะ
ไปเจอนายแสบนะเป็นลูกชายของเจ้าของบ้าน

โหแสบจริง แสบจริงแสบเอ้ย

บุกชาร์จนายแสบก่อนเลย ควบคุมตัวแต่พอนายแสบโดนจับ ค่ะ
นี่ ก็ใช่ไง ทำไม ตำรวจทำอย่างนี้ ไอ้จับผมทำไมผมยังไม่ได้ทำอะไร ผิด นั่นแหละครับเป็นที่มาของการแสบคอ
แสบจริงแสบเอ้ยดูดูตะเกียกตะกายทุ่มเทแล้วนะ ร้องเสียงหลงเลยนะคะ
สุดท้ายก็พาออกไป อะ ไป ดูกันหน่อย แม่ของนายแสบให้ข้อมูลแบบนี้ว่า เออ แม่ว่า ไงคะ
ลูกชายในแสบเนี่ยนะมีประวัติเสพไอซ์จนประสาทหลอนต้องหาหมอรักษาไม่ได้ทำงานอะไรหรอก
แล้ววันเกิดเหตุนายแสบโกรธแม่ที่ดุด่าเรื่องไม่ยอมเก็บของในห้องให้เรียบร้อยไง
ก็เลยประชดแสบประชดในการทำลายข้าวของแล้วขู่ด้วยนะเดี๋ยวแสบจะเผาบ้านเลยนะ
แม่ไม่ต้องมาใช้มึงแสบอีกนะ
โอ้เหมือนเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนเหมือนในแสบเหมือนกันนะคะเนี่ย
สุดท้ายแสบเอ้ยนะ ได้สติกลับมาแล้วลองดูข่าวนี้อีกรอบหนึ่งนะ
ว่าตัวเองเคยทำอะไรเอาไว้เผื่อมันจะเรียกสติแสบกลับมาได้นะแสบนะ
อ่านะคะเข้าใจไหมคะแสบ
ไม่ได้ทำอะไรเลยแสบจะไม่ทำอีกแล้ว
อ่าไปดูเรื่องนี้นะคะผู้โดยสารเมา แล้วก็ลวนลามคนขับแท็กซี่ อืม เฮ้ย
มีแต่เซ็กซี่ที่จะลวนลามเนี่ยอันนี้
เคยมีแต่ข่าวแบบนั้นใช่ แต่อันนี้ผู้โดยสารเมาแล้วก็ลวนลามคนขับแท็กซี่
คนขับแท็กซี่จะพาไปส่งไหนรู้ไหม ที่ไหนครับ
สถานีตำรวจเลยไม่ส่งบ้านแล้วอ๋อ
ครับเชิญเลยเชิญเลย เพราะผมไม่ชอบแบบนี้อยู่แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับถ่ายเองเองครับตีตามมิเตอร์ผม เฮ้ย
ตามมิเตอร์ผมสี่สิบบาทครับผมไม่ชอบผมไม่ชอบแบบนี้
ไปเองครับไปเอง เชิญนะครับ เชิญเชิญผมไม่ได้ไล่ลงนะ
แต่น้องครับเชิญเลยเชิญเลย เพราะผมไม่ชอบแบบนี้อยู่แล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับถ่ายเองเองครับตามมิเตอร์ผม ตามมิเตอร์ผมสี่สิบบาทครับผมไม่ชอบผมไม่ชอบแบบนี้ไปเองครับไปเอง เชิญนะครับเชิญเชิญผมไม่ได้ลงนะ แต่น้องครับเชิญ เลยเชิญเลย นี่แหละค่ะนี่ค่ะ ผมไม่ชอบผมไม่ชอบลงไปเลย

ต้องมีค่ะนี่เป็นคลิปเสียงที่คนขับแท็กซี่เนี่ยบันทึกไว้นะคะ
ขณะที่ผู้โดยสารเป็นผู้ชายนะเป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายนะ
อาการมืนเมาเรียกแท็กซี่กลับบ้าน

เอามือค่ะไปจับ คนขับแท็กซี่ ทำให้ คนขับ แท็กซี่เนี่ยไม่พอใจค่ะ ตามมิเตอร์ผมสี่สิบบาท ครับผมไม่ชอบผมไม่ชอบแบบนี้ ไปเองครับไปเอง
น่าจะเอามือไปจับลูกคล้ำแหละเลยไม่พอใจนะครับ
ก็เลยบอกว่าผู้โดยสารลงรถเถอะแต่เขาก็ไม่ยอมลง
แล้วก็โตเถียงกันอย่างในคลิปเนี่ยค่ะผู้โดยสารบอกไม่ได้ทำอะไรเนี่ย
เอง ครับไปเอง เชิญเลยครับเชิญ เชิญผมไม่ไล่ลงนะแต่น้อง แต่คนขับแท็กซี่ก็บอกแล้วถอดเสื้อทำไม อะอ่าแล้วยังเอามือมาจับเขา อีกเอาเป็นผมนะ
ถ้าผมเป็นคนขับแท็กซี่ผมก็ไม่ไว้ใจนะ ก็ไม่ไว้ใจ
มีชายชะกันมาอยู่หลังรถแล้วก็ถอดเสื้อ ใช่ไหมคะ
แล้วก็เอามือมาล้วงรูปคำ อ๋อแต่พี่ฝนว่าไม่มีอะไรน่ากลัวกว่าคุณชนะแล้วแหละ
คือพี่ฝนพูดอย่างนี้ นี่มันรายการ ไม่น่าจะกลัวใคร

คลิปนี้นะคะถูกโพสต์ในเพจดังเดี๋ยวจัดให้นะคะ
พร้อมกับข้อความว่าแท็กซี่กับลูกค้าเมารั่ว
เหตุเกิดนะคะเอาต่อเลยเนอะเหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนนะ

แฟนของเราขับแท็กซี่

แฟนของเราขับแท็กซี่แล้วมีลูกค้าผู้ชาย

ไปน้องแข็มแต่ลูกค้าก็น่าจะมีอาการมึนเมาแหละ

ถอดเสื้อออกแล้วก็นอนที่เบาะหลังนี่
แล้วก็เอามือของเขาเนี่ยเข้ามา ควงที่แขนของแฟน

เอามาควงที่แขนข้างซ้ายเอา
เอามือไปวางไว้ตรงกลางระหว่างขา
ระวังเบาะคนขับอะไรอย่างนี้
แฟนบอกว่าเอามือเอามือมากอดด้วยนะ
อ่า ก็ไม่ยอมเอาออกผมสี่สิบบาทครับ
เขาก็เลยแบบต้องอัดเสียงไว้นะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้มี การแจ้ง ความไว้แล้วเป็นที่ เรียบร้อย เชิญนะครับ เชิญเชิญ ผมไม่ให้ลงนะ
วันนี้ก็ไปขอคลิปในรถแท็กซี่ที่ศูนย์แล้ว
คือคือมันไม่ได้เป็นวีดีโอไงคะ
มันเป็นแค่ ภาพนิ่งแล้วก็เป็นแค่เสียงนะคะ ภาพนิ่ง
แต่เมื่อคืนนี้เขาบอกว่าแฟนไม่ได้เรียกร้องจากเขานะ
คิดแค่ค่ามอเตอร์หนึ่งร้อยบาท

ค่ามิเตอร์หนึ่งร้อยบาทเสียเวลาตั้งแต่เที่ยงคืนจนตีสองนะ
คำขอโทษไม่มีสักคำมีแต่คำด่า

เขาคงโพสต์ด้วยความรู้สึกว่าเขาเสียความรู้สึกอะนะ
ใช่ค่ะคือทั้งเสียเวลาด้วยทั้งเสียอะไรหลายอย่างด้วย

ใช่ค่ะแท็กซี่อาจจะหล่อเหมือนกันนะถ้างั้นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นแต่อย่างนี้ก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันแล้วกันนะเนาะ
คุณผู้ชมฮะมาเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะครับ
ปาจีนบุรีฮะเกิดอุบัติเหตุ
รถกระบะชนกันสามคันรวดที่บริเวณถนนสายสามศูนย์
กบินบุรีปักทงชัยมีเหตุผู้บาดเจ็บสองรายครับ
ดูภาพจากกล้องหน้ารถไปเรื่อยคุณผู้ชมบันทึกเหตุการณ์ในจังหวะนี้เอาไว้ได้
เป็นอุบัติเหตุที่รถชนกันดูนะเราลูกศรไว้เห็นรถกระบะ

โอ้โห ชนอย่างนี้เลยครับ
เหตุเกิดที่บริเวณถนนสาย สามศูนย์สี่ กบินบุรี ปักธงชัยช่วงหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า พื้นที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนั่นแหละ
กลัว เพราะไปชนกับรถอีกคันนึงเข้าเต็มๆอีกคันเขาจะไประวังทันได้ไงอะไม่รู้หรอกครับเพราะอยู่ๆมัน ข้ามร่องกลางถนนแล้วแบบมาอย่างเร็วด้วยนะค่ะ
คุณ พี่ฝน ดู โอ้โหแล้วมันกระทันหันมากเลยค่ะ เนี่ย อะ ดูนะดูอีกที อยู่ๆโผล่ขึ้นมาอย่าง นี้แล้วอะ
พอมาถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่ารถกระบะอิซูซูที่วิ่งอยู่เลนซ้ายน่ะมันหัก
รถเข้ามาที่เลนขวาและตัดหน้าอย่างกระทันหันจากนั้นรถคันที่ก่อเหตุก็เสียหลักข้ามร่องกลางถนน
มาอย่างอีกฝั่งของถนนอะเขารึสาธิ์มีล่องกางถนนลงมือแรงยังผ้ามาได้
ก็สุดท้ายเกิดอุบัติเหตุครับโอ้โหแล้วตามภาพที่เห็นเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ
มันก็เนี่ยฮะโอ้โหน่ากลัวนะรถข้างหน้าเนี่ย มันยู่เข้าไปอย่างนั้นเลยอะ แต่ก็
ที่ไม่มีการเสียชีวิตนะคะ ไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะ
นี่ ช่วงต่อไปนี้นะคะจะเป็นช่วงที่ฝนชอบมาก
เพราะเราจะได้เห็นความน่ารักสดใสความบริสุทธิ์ของเด็ก
อ่ะอย่ารอช้าไปดูกันเลยในช่วงสมัครข่าวเด็ก
มาแล้วตอนนี้หมายหนึ่งหมาย
หนึ่งส่งให้ไม้ไม้สองไม้สองรับแล้ว
วิ่งอย่าดูเฉยๆเอาสีแดงสีฟ้าสีแดงสีเหลืองวิ่งยิบวิ่งฟังเลยไปไม่ต้องวิ่งตามมันทำไมไม่ต้องวิ่งตามเออไม่ต้องวิ่งตามไม่ต้องวิ่งตามส่งแล้วไปเลย ไม่ต้องวิ่งตาม โอ้วิ่งตามทำไม โอ้ ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยชุดเหลืองเนี่ยชุดเหลืองกางเกงเข้าวินเนี่ย คุณชนะตอนเด็กหรือเปล่าคะเนี่ย เด็ก
เด็กผมอย่างนี้เลยนะแล้ววิ่งวิ่งมั่วด้วย
ถ้าไม่บอกกฎกติกาให้ดีเด็กอาจจะเป็นอย่างนี้
แต่ผมเชื่อนะคุณครูบอกดีที่สุดแล้ว

และขณะเดียวกันเด็กเองก็ตั้งใจอย่างที่สุดแล้วจริง
บางครั้งบางคราเนี่ยผู้ใหญ่กับเด็กความเข้าใจมันไม่เหมือนกัน

เพราะมันก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย สีหนึ่งก็วิ่งเข้ามาส่งอีกเอา ใช่

เด็กบางคนยืนเฉยรับแล้วรับไม้แล้วไปไหนต่อจ๊ะ

ส่วนบางคนส่งไม้แล้วมันยังมีแรงต่องั้นวิ่งตาม
บางคนส่งไม้แล้ว วิ่งไปทางไหนวิ่งถอยหลังกลับก็มี

สุดท้ายเข้าเส้นชัยทั้งขบวน
ใช่ค่ะคนเหนื่อยที่สุดน่าจะเป็นผู้ประกาศผู้พิธีกรอะไรอย่างนี้เนาะ

สนุกค่ะน่ารักค่ะน่ารักไปดูกันต่อความน่ารักของเด็กอนุบาลนะคะ
ในงานอุ้ยไม่ใช่ดิอันนี้แข่งขันกีฬาสี

ไปดูเรื่องของเด็กที่แบบว่าโชว์ลีลาแดน

ตายแล้ว มัวแต่ดูเด็กอยู่นะคะ
เอาไปดูลีลาของแบบว่าเด็กกันหน่อยในวันภาษาไทย

ยกย้ายยกย้ายใส่สะโพกยกย้ายยกย้าย

โอ้ยคือแบบพริ้วมากเลย

คุณชนะเห็นไหม ผมพยายามจะโยกให้ได้อย่างน้องเขา จะบอกว่า โอ้โหอย่าทำเลยค่ะ ไม่ผ่านเลย

มันไม่ได้เต้นง่ายนะอย่างนี้ อยากเห็นไหม

มันไม่ได้ทำง่ายนะ ดูสิดูสิเพื่อนนี้ถึงกับตาค้างเลยทีเดียว โอ้ย
แบบว่า คือแบบคะแนนเต็มสิบให้ร้อยอะ คะแนนเต็มสิบให้ร้อยเลยขอบคุณคลิปมากๆเลยนะคะจากพีนัทยานะคะ
จริงพี่ฝนทำมาสวยแต่ถ้าทำแล้วเนี่ยเดี๋ยวแฟนคลับพี่ฝนจะมาว่าเราได้นะอุตส่าห์เอาระดับแบบว่า
นะพี่ฝนทำทุกอย่างค่ะตอนนี้
นางฟ้าแห่งวงการลูกทุ่งมาเต้นอย่างนี้ไม่ได้พี่ฝนไม่เอาเสียภาพลักษณ์หมด

รายการใหม่มีให้ได้ติดตามอย่าพลาดนะคุณผู้ชมกับรายการนี้ใหม่แกะกล่องจากไทยรัฐทีวี
โอ้โหนี่ฝนก็ไปมาแล้ว
เพราะฉะนั้นติดตามเลยนะครับรถมหาสนุกอ่านอีกทีรถมหาสนุก

อย่างนี้เลยนะครับเป็นความบันเทิงครับคุณผู้ชมฮะที่มาแจกรางวัลให้กับ ประชาชนชนทั่วไป

ความบันเทิงให้กับคนดูทางบ้านรายการใหม่แบบนี้นะฮะติดตามได้กับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา สิบแปดนาฬิกาห้ามพลาดรับรองสนุกแน่นอน
ไม่ว่าจะเป็นช่วงปริศนามหาสนุกนะคะที่จะยกขบวนรถเนี่ยไปค้นหาบุคคลปริศนาในแต่ละจังหวัดด้วย
อ่ายังค่ะยังไม่หมดทางรายการนะเขายังขนศิลปินดาราอารมณ์ดีทั่วฟ้าเมืองไทยมาเติมเต็มความสนุกอีกด้วยฝนก็ไปนะ
ย้ำนะพี่ฝนเขาไปด้วยแล้วที่สำคัญผมย้ำอีกอย่างประเดิมเทปแรกวันนี้ฮะเขาจะล้อหมุนไปปักหมุดเช็คอินกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อย่าลืมนะย้ำเวลาอีกสักที พี่ฝนฮะก็คือวันเสาร์เวลา สิบแปดนาฬิกาจนถึง สิบเก้านาฬิกา หก โมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่มติดตามกันด้วยรายการรถมาหาสนุก ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเริ่มวันเสาร์วันนี้นี่แหละครับติดตามกันนะ ใช่ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ อ่า
เขาบอกว่าถ้ามาหาเมื่อไหร่สนุกเมื่อนั้น ถูกต้องพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ ค่ะ
เราขอลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพน่ารักของน้องแมวที่อยากเป็นนักวอลเลย์บอล

ดูว่าน่ารักขนาดไหนนะพวกเราสองคนลาไปก่อนนะคะ
พบกันใหม่คู่กัดสะบัดข่าวจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์ของเราด้วยนะคะ สิบหกนาฬิกา
๑๖นถึง๑๗นพวกเราลาไปก่อน
สบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกัน
บ่ายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง